อันนี้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ

น่าจะมีชีวิตความเป็นอยู่ในหมู่บ้านที่ดี
แต่ปรากฏว่ามีพฤติกรรมของลูกบ้านคู่หนึ่งนะครับ
คนในหมู่บ้านเขาบอกว่าเอือมระอาเหลือเกิน
พฤติกรรมเหล่านั้นมีอะไรบ้างเขาถ่ายคลิปกันไว้นะครับ
นี่เป็นพฤติกรรมหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นส่วนกลางนะคุณนะ
เป็นสวนส่วนกลางของหมู่บ้าน
แล้วเขามีการกั้นกลวยกั้นอะไรไว้แบบนี้
คล้องโซ่ไว้แบบนี้เพื่อไม่ให้รถมาจอด

เขาถอยจอดเลยฮะถอยจอดลงจากรถหน้าตาเฉย
และอันนี้อีกรอบหนึ่งเหมือนตั้งใจชนนะฮะ

ตอนถอยจอดเนี่ยนะคุณพอจอดปุ๊บนะเขาก็ลงจากรถ
คนที่ขับแล้วลงจากรถเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะ
อันนี้คลิปแรกที่เขาเอามาเปิดเผยนะครับ
โอ้โหถอยจอดจนโซ่มันตึงตรงนี้แล้วก็กลวยมันพังไปแล้วแล้ว
ลงจากรถเดินเข้าบ้านไม่ได้สนใจอะไรเลย
ส่วนอีกคลิปหนึ่งที่เห็นบอกว่าโอ้โหมาชนซ้ำเพราะว่า
ผู้ชายเป็นคนขับแล้วก็ถอยปื๊ดจนชนอันนี้เลยนะฮะ
ไอ้กลวยตรงนี้เขาคงแบบว่าซ่อมแล้วซ่อมอีกนะ
หลายครั้งหลายหนนะครับทีนี้ครับเหตุการณ์นี้
ผู้สึกข่าวได้รับแจ้งจากผู้ที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านแห่งนี้
ย่านทาวน์อินทาวน์เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร
บอกว่ามีเพื่อนบ้านนี่ครับเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง
มีนิสัยนะทั้งชอบด่าทอเสียงดังนะครับ
ชอบบีบแตรรถใส่เพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยเดียวกัน
แล้วก็ยังไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางเบี้ยวค่าส่วนกลาง
โดยอ้างว่าหมู่บ้านไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล
จะจ่ายค่าส่วนกลางไปทำไมนะครับ
ทำให้คนในหมู่บ้านรวมตัวกันไปแจ้งความดำเนินคดี
ในพื้นที่สอนอวังทองหลางแล้วก็ลงบันทึกประจำวันอยู่บ่อยครั้งนะ
ล่าสุดคนในหมู่บ้านก็ต้องแจ้งข้อหานี้แหละคุณ
ถือว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินส่วนกลางของหมู่บ้าน
นี่นะฮะโอ้โหถอยมาชนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พฤติกรรมแบบนี้คนในหมู่บ้านเขาบอกเอือมระอาเป็นอย่างมาก
แล้วก็คนในหมู่บ้านไม่พอใจกับสิ่งที่ลูกบ้านคู่นี้ทำนะครับ
เพื่อนบ้านหลังหนึ่งนะติดป้ายไว้เลยคุณ

เพื่อเป็นการตอบโต้พฤติกรรมของสามีภรรยาคู่นี้
เช่นไม่มีปัญญาจ่ายค่าส่วนกลางก็อย่าอยู่ไอ้นู่นนี่นะฮะ
เขาติดไว้ข้างผนังเลยนะครับ
หรือว่าถ่ายหาอะไรมึงเหรออะไรอย่างนี้นะฮะ
บีบแต่หาอึงเหรออะไรเนี่ยฮะ

แล้วก็มีป้ายกระดาษนะที่ไปเขียนติดไว้ตรงนู้นคุณ

เวลาจะเข้าจะออกนะฮะก็ไปเขียนติดไว้เพื่อที่จะ
ตำหนิสามีภรรยาคู่นี้ด้วยเออนะครับบอกลูกบ้านบอกทนไม่ไหวจริงนะฮะ
ทั้งนี้ผู้อาศัยอยู่ร่วมกันภายในหมู่บ้านนี้นะฮะเขาบอกว่าก็กลัวนะ
กังวลเหมือนกันมันอยู่ไม่เป็นสุข สังคมมันเลยไม่มีความสุข
สังคมในหมู่บ้านยังไม่มีความสุขเลยกับพฤติกรรมของที่คนที่เป็นลูกบ้านแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้คุณเรื่องนี้มันเหมือนต้องฟังความสองด้านด้วยนะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าตัวลูกบ้านคู่นี้สามีภรรยาคู่นี้
อยากจะมาชี้แจงต่อสื่ออย่างไทยรัฐนะเราก็รับฟังนะครับ